ช่าก็คือต้องใช้จริตเล่นเป็นพี่มาช่าสลับร่างกันอะ
งานนี้พี่วิลลี่บอกกับเรานะคะว่าทำอะไรก็ได้รับบทไหนก็ได้
อย่าเล่นบทแนวสายวายผู้ชายจูบผู้ชาย
ซึ่งพี่วิลลี่ก็ยอมรับตรงนะคะว่าเกรงใจลูกน้องวินมาก
พี่บอกประสานงานพี่ไปแล้วบอกว่า เล่นเล่นยังไงก็ได้
แต่ว่าไอ้ ไอ้ วายหนักเนี่ย ไม่ไหวว่ะ

อย่างเดียวที่เขาบอกว่าวิลลี่วิลลี่คงไม่เป็นนักแสดงที่ต้องไปเป็นละครวายใช่ไหม
ก็มีเกรงใจน้องวินด้วย เกรงใจเมียด้วย
ว่าเอาตกลงว่าสุดท้ายแล้วไปทางไหนก็ได้เหรอ
อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะส่วนเรื่องเพื่อนรักนะคะพี่เสนาหอยเปิดตัวแฟนค่ะ
เอาเข้าจริงพี่วิลลี่บอกกับเรานะคะว่าพอมาโมเมนต์นี้นะคะด้วยความที่สนิทกันมาก

กลัวว่าจะเลิกกันกลัวว่าคนนี้จะไม่ใช่นะคะ
แต่ว่ายังไงก็ให้กำลังใจกับพี่เสนาหอยอยู่ดีนะคะ
เพราะเห็นว่าเพื่อนอายุเยอะแล้วแก่แล้วควรจะมีคนดูแลด้วยค่ะ
ก็ยินดีนะฮะถ้าเกิดว่าพี่หอยเขาจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตน
เพราะว่าพอคนเราอายุห้าสิบกว่ามันต้องเริ่มมีคนดูแลแล้ว
เราก็ไม่อยากจะให้เขาเนี่ยต้องมานั่งใส่แพมเพิร์ใส่แพมเพิร์ผู้ใหญ่เอง
หรือว่าเดินหลงทางหวังว่าคนนี้อันนี้อยู่ยาวของจริง
โหวตกันเข้ามาครับกดหนึ่งถ้าอยู่จริงกดสองถ้าอยู่ไม่จริง
โหวตเข้ามาครับทางไทยรัฐทีวีได้เลย
ทำหมดทำหมดนะคะแซวเล่นแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้พี่หอยนะคะ
อยากอยากไปงานแต่งพี่หอยอะ เออนะบอกตรงๆเลยใช่ไหม
คุณผู้ชมค่ะก็รอลุ้นดูแล้วกันนะคะว่าเขาจะเปิดตัวหวานใจคนใหม่หรือเปล่า